อย่างที่เหตุการณ์ที่บุรีรำเหมือนกันคุณผู้ชมคะเมายาแล้วคลั่ง
แล้วตีหัวแม่ตัวเองเลือดอาบจุดไฟเผาบ้านแม่ทั้งหลังค่ะ
ไหม้หมดทั้งหลังหลังจากนั้นเนี่ยไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวศูนย์เด็กเล็ก
โอ้โหครูหรือว่าผู้ดูแลเด็กเขาพยายามปิดประตูหน้าต่าง
กันจ้าละวันเลยทีเดียวค่ะกลัวจะเกิดเหตุร้ายขึ้นนะคะ ครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพนี้ก่อนนี่คือบ้านของแม่ซึ่งก็คือบ้านตัวเองนั่นแหละนะคะ
แต่บ้านหลังนี้แม่อยู่สภาพเป็นแบบนี้ค่ะ
โดนไฟไหม้นะคะเจ้าหน้าที่เอาน้ำไปดับไฟนะคะ
คุณสุภาพรเจ้าของบ้านยืนอยู่ในสภาพบาดแผล
มีบาดแผลอยู่ที่ศีรษะบอกถูกลูกชายในหมิง
หรือว่านายกองพลเนี่ยทำร้ายเสร็จแล้วจุดไฟเผาบ้านด้วย
ตำรวจไปควบคุมตัวนายกองพลค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ไปที่บ้านของตัวเองอยู่ที่บ้านของตัวเอง
ห่างจากบ้านหลังนี้ประมาณห้าร้อยเมตร
เนี่ยค่ะนายกองพลเนี่ยบอกว่าโมโหไปทวงเงินแม่
แม่ยืมไปเมื่อสามสี่ปีที่แล้วไม่ยอมคืนก็เลยจุดไฟเผาเลยค่ะ
นะคะยอมรับว่าดื่มเหล้าเมานะคะ
คุณสุภาพรเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ลูกเดินมาที่บ้านมือเนี่ยถือเกียงฉาปูนกับกระเบื้องแตกมาด้วย
กระชากแขนลูกชายเขาอายุสามขวบเธอก็ตะโกนไปให้สติบอก
อย่าทำนั่นลูกนะลูกจากนั้นเธอก็วิ่งไปกอดหลาน
เพราะเด็กเนี่ยตกใจร้องไห้ลูกชายเอาเกียงที่ถือมานี่แหละค่ะ
ตีหัวเธอจนแตกเลือดอาบนะคะเธอก็ไปแจ้งตำรวจให้มาจับลูกชาย
คิดว่าเมายาแน่แล้วนะคะตอนนั้น ตอนที่ไปแจ้งความ
มีคนมาบอกบอกบ้านไฟไหม้แล้วค่ะก็เลยรีบกลับมา
เป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ วอดไปทั้งหลังนะคะ
ก็ยอมรับว่าลูกชายมีประวัติติดยาเสพติดและถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง
หอนแล้วชอบข่มขู่ทำร้ายร่างกายคนในบ้านค่ะ
แม้แต่ลูกตัวเองก็ยังตีนะคะแล้วก็รุนแรงถึงขั้นทำร้าย
จุดไฟเผาบ้านในวันนี้ค่ะ ผู้กองพูดว่าเดี๋ยวไปแจ้งเพลิงไหม้ผมไม่รู้ว่าไหม้บ้านตัวเองหรอกก็นั่งอยู่ตรงนั้นในโรงพักนั่นแหละ ว่าหลอด
ก็เลยพอกำลังจะพูดก็หลบไปบ้านก่อนไฟไหม้บ้านตัวเอง
ก็เลยมาที่นี่ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เลยค่ะ

ก็เลยตีแม่น้องเขาตกใจค่ะเขาก็ลากลากมา

ก็ยานี่แหละเกี่ยวกับยานี่แหละเพราะว่าเขาเคย เกี่ยวกับยาตลอดแหละ
เราเป็นแม่เราก็หาข้าวหาน้ำให้กินทุกวันแหละ
ตำรวจบอกว่าข้อมูลที่บอกว่าผู้ก่อเหตุไปเดินป้วนเปี้ยน
หน้าศูนย์เด็กเล็ก เนี่ย นะคะที่ ทำให้เกิดการ หวาดระแวงไม่รู้ว่าไหม้ บ้านตัวเอง ไม่ได้ ครอบครัวกับ ทาง
การตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเพียงการเดินผ่านเท่านั้น

เจ้าหน้าที่เขาล็อกประตูเอาไว้ก่อนเลยค่ะเพื่อความปลอดภัย
โดนไปสองข้อหาในเบื้องต้นนะคะก็คือวางเพลิง
แล้วก็ทำร้ายร่างกายบุพการีค่ะ